คู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าเพิ่งคบกันเพิ่งรักกันเพิ่งปลูกต้นรักกันนะคะสำหรับหนุ่มนายแล้วก็สาวใบเฟิร์น
วิธีเคล็ดลับของหนุ่มนายที่จะใช้มัดใจสาวใบเฟิร์นคืออะไรรู้ไหม
คือการเข้าหาผู้ใหญ่เข้าทางคุณพ่อคุณแม่นี่แหละจ้าคุณผู้ชมจ๋า
คือเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อของน้องใบเฟิร์นใช่ไหม
ลูกสาวคนสวยเขาก็ลงภาพในไอจีอวยพรวันเกิดให้คุณพ่อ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

เป็นลูกเขย ผม

นั่นแหละครับก็เป็นวันเกิดเขา
ก็แสดงความยินดีก็ส่งของขวัญเล็ก

ฝากใบเฟิร์นไปนะ ครั้งแรกเลยนะที่จะออกมาพูดคู่กัน

ก็คงให้เป็นธรรมชาติไปนะครับ อืม
ซึ่งงานหน้าก็คืองานพรุ่งนี้
อุ้ยแป๊บเดียวเองแต่ต้องไปถาม